สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ ครับ
วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ทำรายการคู่กับคุณหนุ่มคุณมดดำนะคะ

สวัสดี ครับผมวันนี้คุณหนิงมาแทนคุณม้า

คุณรถเมย์ก็ไปทัศนศึกษา

รูป งานการไม่ต้องทำกันเหรอไง เอาอย่างนี้ดีกว่าง เดี๋ยวเรา
ขอเริ่มข่าวซีเรียสเราค่อยเล่นกันนะฮะสำหรับ

ราชการที่สิบทรงขอบใจจิตอาสา

ที่ช่วยงานพระบรมศพเต็มกำลัง
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแส

ร่วมกันเป็นจิตอาสาช่วยเหลืองานพระบรมศพ

เป็นการทำดีด้วยหัวใจ

สุดตื้นตันมากมากที่เอ่อ

ทรงพระราชทานนะครับกระแส

อยู่หัวที่ทรงขอบใจประชาชนที่ช่วยเหลืองานพระบรมศพใน
พระเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแสทรงขอบใจประชาชนไทยที่ร่วมบำเพ็ญประโยชน์เป็นจิตอาสา
และช่วยเหลืองานพระบรมศพนะครับและงานด้านต่างอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับ
แล้วก็เป็นการทำดีด้วยหัวใจ นะครับขอขอบใจท่านทั้งหลายเป็นอย่างยิ่งที่ได้พร้อมกันมาถวายสักการะนะครับ อืมครับผม
พระบรมศพอย่างพร้อมเพียงด้วยความจงรักภักดี นะครับด้วยน้ำใจ บริสุทธิ์งดงามค่ะ อือฮึ
อีกทั้งพร้อมใจกันบำเพ็ญประโยชน์เป็นจิตอาสาและช่วยเหลืองานพระบรมศพและงานด้านต่างๆอย่างเต็มกำลังความสามารถ
เป็นการทำดีด้วยหัวใจเพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
บัตรนี้การถวายพระเพลิงพระบรมศพจะเป็นไปด้วยความสมบูรณ์เรียบร้อยและสมพระเกียรติ
เชื่อว่าการทำความดีด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความทุ่มเทเสียสละและด้วยความสมัครสมานสามัคคีของประชาชนชาวไทยในครั้งนี้
หากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรได้ทรงทราบด้วยพระยานวิถีใดๆก็ตามจะทรงชื่นชมโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง
จึงขอขอบใจทุกท่านด้วยความทราบซึ้งอย่างที่สุดจากหัวใจด้วยความจริงใจอย่างแท้จริง
นี่นะฮะที่พระองค์ทรงพระราชทานมา ทางด้านอธิบดีกรมธนารักษ์นะฮะ
เปิดเผยว่าขณะนี้กรมธนารักษ์เตรียมเสนอให้คณะรัฐมนตรีหรือคอรมอเนี่ย นะฮะ ค่ะ
อนุมัติในการผลิตเหรียญหมุนเวียนในรัชกาลที่สิบ มีเก้า ชนิดครับ อื ม
ตั้งแต่ สิบ บาทจนถึง หนึ่ง สตางค์
หลังจากที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพวรางกูล
ได้พระราชทานแบบเหรียญมาแล้วโดยกรมธนารักษ์เนี่ยอยู่ในระหว่างการจัดทำนะฮะ
กฎกระทรวงตามพรบเงินตราพศสองพันห้าร้อยหนึ่งซึ่งคาดว่าการผลิตเหรียญใหม่คือเปลี่ยนรัชสมัยใหม่
เราก็จะเห็นว่าเหรียญใหม่ธนบัตรจะใหม่แล้วนะครับ
จะอยู่ในปีงบประมาณปีหน้าคือ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดขณะนี้ผู้สื่อข่าว ครับผม
รายงานเพิ่มเติมด้วยนะฮะมีรายงานจากกระทรวงการคลังว่า
กระทรวงการคลัง ได้รับพระราชทานพระราชานุญาตได้จัดทำเหรียญที่ระลึก
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร
บดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่สิบ
และกระทรวงการคลังได้อนุมัติหลักการนะฮะให้กรมธนารักษ์เนี่ยจัดทำเหรียญเป็นที่ระลึกแล้วนะครับ
โดยจะนำรายได้จากการจำหน่ายหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย
จะขึ้นทูลเก้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยนะฮะนี่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวนะ ส่วนข่าวของหนิงค่ะ
ในวันที่เป็นวันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะ
ใกล้เข้ามาขึ้นทุกทีแล้วก็ถือได้ว่าเป็นงานประวัติศาสตร์ที่คนไทยทุกคนเนี่ย
อยากที่จะมีส่วนร่วมในเรื่องของการถวายดอกไม้จันทน์กันนะคะ แต่ว่า
หลายๆคนเนี่ยอย่างคนที่ทำงานในพวกห้างสรรพสินค้าในพวกธนาคารจะไม่มีโอกาสได้ไป ครับ
เพราะว่ามันเป็นการทำงานที่ไม่มีโอกาสปิดเลย
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะ ทางไทยรัฐออนไลน์เราเนี่ยก็เลยรวบรวมนะคะ เจ็ด สถานที่
ทั้งห้างสรรพสินค้าโรงภาพยนตร์ธนาคารนะคะที่จะปิดทำการในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะคะได้
แก่ห้างอีเซตันเนี่ยจะปิดทำการหนึ่งวันเลยนะคะในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมให้พนักงานเขาได้มีโอกาสไป ร่วมถวายดอกไม้จันทร์ครับ
จะจัดสถานที่เนี่ยเป็นซุ้มสำหรับให้เราเนี่ยประชาชนมีโอกาสไปร่วม ถวายดอกไม้จันทร์ ถวาย อะไรด้วย นะคะ ถวายอะไรถวายดอกไม้จันทร์ด้วยนะฮะ
ส่วนธนาคารกรุงไทยปิดหนึ่งวันค่ะธนาคารทหารไทยทุกสาขานะคะก็ปิดหนึ่งวันเช่นเดียวกันและก็ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะก็ประกาศให้เป็นวันหยุดทำการของสถาบันการเงินเป็นกรณีพิเศษด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อืม
ก็เรียกได้ว่าเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ไปร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงแล้วก็พร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ อ่านะครับ
เอาละครับเรื่องต่อไปเรียกว่าคอโดรนหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ แต่มันก็เป็นข้อกฎหมายออกมาแล้วตอนนี้ คุณรู้จักโดรนใช่ไหม ค่ะ คือ ค่ะ
นะเธอเวลาถ่ายออกมาแล้วต้องยอมรับว่าสวย ติดคุกนะตอน

โคโค่ชาแนลเหรอ แล้วที่ถ่ายไปแล้วติดไหม
ไม่โดนสิไม่โดนแต่ตอนนี้นะฮะทางกศชเขาห้ามใช้โดรนนะฮะ
จนกว่าจะมีการลงทะเบียนถ้าฝ่าฝืนเนี่ยนะครับมีโทษทั้งจำทั้งปรับ
คุณผู้ชมครับคืออย่างนี้นะครับเมื่อวานนี้นะฮะเวลา ประมาณสักกลางวันกลางวันนี่แหละนะฮะ
ทางนายถากรตันทศิษย์นะครับเลขาธิการคณะกรรมการการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือกศธชได้มีการเปิดเผยนะครับว่า
มตินะครับที่ประชุมเนี่ยนะครับของกศชวาระพิเศษ
ได้มีการพิจารณานะฮะเรื่องการใช้งานโดรน
ทั้งนี้เพื่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนหรือป้องกันราชอาณาจักร
โดยอาศัยอำนาจตามมาตราหกนะครับประกอบกับมาตราสิบสี่
แห่งพรบวิทยุคมนาคมนะฮะพศสองพันสี่ร้อย
และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะฮะที่ประชุมกศธช.
จึงมีคำสั่งดังนี้นะครับนั่นก็คือ
คุณผู้ชมครับ ห้ามการใช้เครื่องวิทยุคมนาคมที่ใช้ในอากาศยาน
ซึ่งไม่มีนักบินประเภทอากาศยาน
ที่ควบคุมการบินจากภายนอกหรือโดรน
ยกเว้นนะฮะมีการขึ้นทะเบียน
เพื่อแจ้งข้อมูลเกี่ยวข้องกับวิยุคมนาคมดังกล่าว
หรือมีการขึ้นทะเบียนนะครับตามประกาศกระทรวงคมนาคม
เรื่องหลักการขออนุญาตนะฮะและเงื่อนไขในการบังคับ
หรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบิน
นะครับคืออันนี้เป็นข้อที่หนึ่งแล้ว

คือเขาบอกว่าการขึ้นทะเบียนเพื่อแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับ

ซึ่งไม่มีนักบินประเภทอากาศยานที่ควบคุม

เพื่อแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับคลื่นวิทยุคมนาคมดังกล่าวนะครับ
หรือมีการขึ้นทะเบียนตามประกาศของกระทรวงคมนาคมนะครับ

จากทั้งคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง

และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศธช.
รวมถึงนะครับการสื่อสารแห่งประเทศไทย
โทรคมนาคมหรือกศธนะฮะ
และจะต้องเป็นโดรนที่ถูกกฎหมายด้วย นะครับอืม

ซึ่งไม่มีนักบินนั้นหรือโดรนเนี่ยนะฮะ
หว่างพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยนะครับ
และกฎหมายนะฮะระเบียบประกาศนะฮะ
หรือคำสั่งอื่นให้ถือปฏิบัติตามประกาศ
กระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเคร่งคัด

อันนี้คือถือว่าสำคัญนะครับเพราะว่างานนี้เป็นงานที่ค่อนข้างจะ
ประชาชนทุกคนเนี่ยให้ให้ความเคารพ

ไม่ได้นะฮะอันนี้ไม่ดีไม่ดีนะครับ ไม่ดีจริง
แล้วก็สี่นะฮะให้ผู้ครอบครองเครื่องวิทยุคมนาคม
ที่ใช้ในอากาศยานซึ่งมีนักบินเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าให้ดำเนินการขึ้นทะเบียนภายใน เก้าสิบ วัน
นับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมปี หกสิบ นะฮะ
แล้วก็ห้าผู้ฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี

ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา ยี่สิบสาม นะฮะ
พรบวิทยุคมนาคมพศสองพันสี่ร้อย

คำถามคือทำได้เหรอ ตัวทุกวันขายสี่ห้าพันก็ซื้อได้แล้วไม่ถึงสองพันก็ซื้อได้ ทำได้

แต่วันนี้เนี่ยนะถ้าเกิดว่าสมมุติคุณมดดำไปซื้อมา
เธอเล่นโดรนเนี่ยนิ้งเล่นอยู่ในบ้านนิงเองอะนิ้งไม่ได้ไปเล่นนอกบ้านอะ
ก็คือถ้าเกิดคุณปล่อยขึ้นไปบนปุ๊บเขาเห็น เขาก็จับ
แต่อยู่ในพื้นที่บ้านอีกนะ ไม่เกี่ยว ข้างบนไม่ใช่บ้านคุณ ไม่เกี่ยวเออ
หมายถึงว่าบนอากาศยานคือบนฟ้าทั้งหมดวันนี้แม้จะทั้งอยู่ตรงไหน
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันขึ้นไปข้างบนแล้วคนก็เห็น

แต่ถ้าสมมติว่าจะจะจะเป็นถูกกฎหมายก็คือต้องไปลงทะเบียนก่อน
ไม่เขาบอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นข่าวเนี่ยได้

แต่ทุกวันนี้อย่างที่บอกว่าคุณไปตลาดนัดวันนี้โดนก็มีขาย

เหรอมดดำโดนตลาดนั้นมีขาย เยอะแยะตอนนี้

คุณหนิงไปเห็นพี่เนี่ยเขาเล่นโดนคุณโดนจับเลยนะ

เล่นเลยสิมดดำจะได้ไปแจ้งความ ไม่

ในมุมของผมนะมันก็มีความถูกต้องอยู่เหมือนกันนะ เพราะ
เพราะว่าสมัยนี้พอมันมีการปล่อยประมากเกินไป
จริงนะ สมมติหนิงเอาโดรนไปบ้านพี่หนุ่มแล้วพี่หนุ่มแบบทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย คือคุณสามารถ
คุณสามารถเอาโดรนไปถ่ายบ้านใครก็ได้
คุณอยากจะไปเห็นบ้านเขาคนนี้ผู้หญิงคนนี้อยู่ยังไง

ซื้อแล้วซื้อก่อนใครเลยนะ
จะบังคับ นี่เดี๋ยวจะดูซิคนสองคนจะปากเก่งแค่ไหน

ในฐานะที่คุณสองคนก็รู้จักกับสองคนนี้
คือคุณพิงกี้กับคุณเพชร

ไม่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่ใช่เรื่องไป

เขาว่ายังไง เขาว่ายังไงบ้าง ไม่ ข่าวข่าว เขาว่าไงบ้างพี่หนุ่ม เขาว่าไงบ้างพี่หนุ่ม ไปว่าไง

อะไรบ้าง หล่อนนั่นแหละรู้ดีที่สุด เอ้ยไม่เกี่ยวอะไร

มีคนอื่นหรือเปล่าหรือมีมือที่สามหรือเปล่า นะครับมันกลายเป็น Talk of the Town มาสักระยะใหญ่ ๆ แล้วล่ะ นะของสาวตาคมซึ่งรายการหลาย ๆ รายการ อาอา อา ไม่ ๆ แต่จริง ๆ ก่อนแต่งงานมันก็มีข่าวอยู่แล้วเปล่าว่าแบบทางฝ่ายเขามีครอบครัวอยู่แล้ว

เขามีลูกเฉยไม่ใช่เหรอ เขาเลิกกับเมียเก่า เขามีลูกเฉย แล้วมันก็มีข่าวว่าตอนก่อน

อ่านไปไม่รู้เราไม่รู้เราไม่รู้อันนี้ ไม่รู้อันนี้เราไม่รู้ อันนี้คือเราวิเคราะห์เฉย ๆพี่หนุ่มตกลงยังไง ไม่เดี๋ยวก่อนแล้วสรุปข่าวนี้ไงที่เราไปคุยกับเขามา จะไม่ยุ่ง หนุ่มยุ่งไหมหนุ่ม หนุ่มหนุ่มยุ่งเรื่องตัวเอง ยุ่งมากเดี๋ยวเปรี้ยง อย่างนี้ อ่านตามข่าว

ก็คือมีคนก็พูดกันมาสักสองสามวันแล้วล่ะ
ว่าเลิกไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิกกับต้องเรียกว่าหมื่นล้านเลยนะ
คุณเพชรอิทธิชวริตธรรมรงค์
ซึ่งเขาที่ดินของพัทยาส่วนใหญ่เนี่ย
เขาถือว่าเป็นผู้ที่ครอบครองที่ดินในในเมืองพัทยาเนี่ยเยอะเหลือเกินนะครับ

มารดาของพิงกี้ก็ไม่ปฏิเสธนะแม่เขาว่าในที่สุดแล้ววันนี้
แม่ก็คือนางสริญญาชัยเดชเนี่ยมารดาของพิงกี้เนี่ย

เพียงแต่บอกว่ารอฟังจากปากลูกสาวเขา
เพราะ ร้องเพลงฉันมาไกลไงเธอ แล้วไม่น้องเป็นไงตอนนี้
ฉันมาไกล ไมเคิลวอง ไมเคิลหว่องฉันมาไกลมาไกลเหลือเกินไงเธอ

ฉันไม่รู้จักกับเขาเธอสิเลือกจะรู้จักกับเขา
ฟังไหมในช่วงเย็นนะฮะผู้สื่อข่าวรายงานว่าพิงกี้สาวิกาเนี่ยได้ออกมายอมรับแล้ว
นี่ไงนางออกมายอมรับว่าเลิกกับพี่เพชรจริง
โดยไม่มีการทะเลาะอะไรกันรุนแรง
กลับมาอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว

ไม่หรอกมดดำถึงว่านะเรื่องนี้เอาจริงแล้วนะ

เราคนนอกจริงเราจะไม่สามารถที่จะรู้บริบทอะไร
พูดอยู่ว่าตามข่าวที่ออกว่าเนี่ยเรื่องนี้เลิกกันมาเกือบปีแล้วนะ
เลิกมาครึ่งปีแล้วเพราะว่าเห็นพิงกี้กลับมารับงานก่อน
นางบอกไม่จริงเพิ่งกลับมาอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ได้จริงเนี่ยอาทิตย์เดียว
ไม่นานอย่างที่เป็นข่าวเมื่อถามว่าแล้วเรื่องมือที่สามล่ะ
นางก็บอกว่าไม่มีเลยเป็นเรื่องของเราสองคนอย่างเดียว
ตลอดเวลาที่อยู่กินกันมาพี่เพชรไม่มีเรื่องผู้หญิงอื่น
พี่เพชรเป็นคนบ้างานด้วยซ้ำไป
ต่อไปนะฮะพี่เพชรจะมีใครใหม่นั้นเต็มที่
เขาไม่ได้อะไรอยู่แล้วเขาพูดเลยเต็มที่ เต็มที่เลย ที่เลยนะ
ผู้สื่อข่าวถามว่าเฮ้ยปัญหาจริงที่แบบเลิกลากัน
เขาบอกที่จริงไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรเลย
ก็ปัญหาเดิมของชีวิตคู่
สำหรับคู่ของเรามันอาจจะแตกต่างจากคนอื่นเขา
ตนเป็นคนบันเทิงใช้ชีวิตในวงการบันเทิง

นางเล่นละครมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เองเด็กน้อย
ส่วนสามีอดีตทุกวันต้องใช้อดีตสามี
อยากให้นางทำธุรกิจ นางก็ต้องบอก
ชีวิตนางเป็นแต่ดาราทำธุรกิจไม่ถนัดจริง
แต่ก็พยายามพี่เพชรเขาก็ปรารถนาดี
เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวเราจึงเป็นความกดดันของตน
นั่นน่ะแหละคือสาเหตุหนึ่งที่สำคัญ
พอกลับมาอยู่บ้านได้พูดคุยกับพ่อกับแม่
บรรยากาศเก่าความรักความอบอุ่นของพ่อแม่
ทำให้เราผ่อนคลายต่อมาก็รู้สึกว่า
ถ้ากลับไปอยู่กับพี่เพชรเอาจริงแล้วตอนนี้ใจ

เราเข้าใจกันดีเราแยกทางกันด้วยดี

เพื่อเราเราจะได้เดินไปยังเป้าหมายของตัวเอง

หลังจากที่นางเอกสาวพิงกี้ได้ออกมายอมรับ
ในขณะที่ตนแล้วก็สามีอดีตต้องใช้ว่าอดีตแล้ว

สามีคุณเพชรอิทธิเนี่ยได้เลิกรากันแล้ว
ล่าสุด สิบสอง ตุลาคมก็คือวันนี้นะครับ
คุณเพชรอิทธิก็ได้ลงคลิปย้อนวาน
แสดงว่าเขาลงคลิปย้อนวันวาน

เป็นการย้อนวันกับพิงกี้สาวิกานะฮะ

เป็นกำลังใจให้เสมอพร้อมแท็กไปที่พิงกี้ด้วย

แล้วก็เพลงไปต่อไปของคุณอิทธิพลังกูล
ร้องยังไงนะ จะ ร้องยังไงไม่รู้
ขอไปต่อไปไปไหนใจคงบอกทางว่ะ
จะขอไปต่อไปไปไหนใจคงบอกทาง

อย่างน้อยก็ให้ไปให้ไกลเธอ
จะขอไปต่อไป ฉันก็ไม่รู้อาจจะ เขาบอกว่าแม้สถานะ ไม่เป็นเหมือนกันผมก็ไม่ ตกลงมันยังไงเนี่ย

ก็ของคุณพิงกี้ก็ร้องเพลงฉันมาไกล
ของอดีตสามีก็ใช้ร้องเพลงอะไรนะ

ยังไปเหมือนกันนะ ไปไปไปลงนรกสิเธอจิรักฉันจะลงโทษเธอ ผมจะร้องเพลงนี้ให้คุณคุณมดดำจะบอกให้ เอ้ยแต่ว่าเอาจริงๆหนึ่งว่า

สามีภรรยาเรื่องในครอบครัวเขาอะบางทีจริงๆเราคนนอกอะเราก็แค่วิเคราะห์ได้แต่อย่าไปวิจารณ์ เธอก็อย่าสารแหน่สิบางทีฉัน
เห็นเธอชอบสาระ ไม่ อะไรแล้ววันนี้วันนี้ที่ใส่ชุดเรียบร้อยอยู่อย่าพูดจาไม่เรียบร้อย ไม่ได้หนิงไม่ยุ่ง อะไรเขาเรียกว่าสาระแน หนิงผู้ไม่ยุ่งเรื่อง ก่อนเข้ารายการเนี่ยหนิงวางโทรศัพท์
เรื่องชาวบ้านเขาบ้างหรือ ยังเออมดดำยังไม่รู้ว่าหนิงคุยเรื่อง อะไรเออพี่ หนุ่มรู้กับหนิง สองคน มดดำยังไม่รู้เดี๋ยวรู้ จะอึ้ง เออ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้ เออ เออเดี๋ยววันเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะรู้แหละเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าคุณจะอึ้งพรุ่งนี้เดี๋ยวรู้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ทุกคนจะตื่นตะลึง เป็นข่าวใหญ่ เออเหรออ๋อเหรอ เหรอฮะโอ เคอะเดี๋ยวปิด

ก็คือไปซื้อทองใหม่นั่นแหละ แล้วพอซื้อทองใหม่เสร็จไอ้ทองที่ถอดอยู่วางเอาไว้บอกเอาทองอ่า
ซื้อทองที่ร้านได้ของใหม่กลับมาทวงของเก่า ถอดวาง เอาไว้ ทำไม จริงป่ะคืออย่างนี้ เศรษฐีนีเนี่ยนะฮะที่ลพบุรีเตรียมขำอะหนิงดูข่าวที่หนิงรู้แล้วเตรียมขำเลยพี่หนุ่มเล่า ทำไม อะ คือยังไง

หอบเงินไปซื้อทองถอดสร้อยข้อมือหนักหนึ่งบาทวางเอาไว้แล้วก็ใส่ของใหม่ไปสองบาทกลับถึงบ้านนึกได้ว่าอ้าว
แลกเปลี่ยนกันนะโดยคิดราคาทองเนี่ยเพียงน้ำหนักแค่หนึ่งบาท
เข้าใจไหม หมายถึงว่าที่เอาไปน่ะสองบาทแต่ตัวเองเนี่ยเอาทองหนึ่งบาทไป
เทรดไปแลก ลักษณะอย่างนั้นนะอย่างนี้นะทางร้อยตำรวจเอกเชียวันนันท์รัตนะเนี่ย
เขาเป็นรองสารวัตรสอบสวนอยู่ที่สพท่าหินที่ลบบุรีนะครับได้มีการรับแจ้งเหตุ
ครับความร้องทุกข์จากนางเลี่ยม จันเสือนะฮะอายุ แปดสิบ ปีนะครับเป็นคนที่อยู่ที่ลพบุรีเนี่ยแหละโดยนางเลี่ยมเนี่ยนะฮะได้มีการแจ้งนะครับว่า
ร้านทองเอาเส้นเก่าของตนไปทำไม ต่อมาวันอังคารตนก็ได้กลับไปทวงคืน แต่ทางร้านเนี่ยก็บอกว่าไม่ให้เพราะบอกว่าเป็นการ อืม อืม
พึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินการดังกล่าวนะครับ จากนั้นเนี่ยฮะทางตำรวจพร้อมกับนางเรียบ แล้วตำรวจว่าไงคะ

ซึ่งเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นผู้ขายสร้อยข้อมือเส้นนี้ให้กับนางเลี่ยมนะฮะ
ซึ่งได้นำสร้อยข้อมือเก่าของนางเลี่ยมที่นำไป

ตนเองได้ขายสร้อยข้อมือหนึ่งเส้นนะฮะหนักสองบาท
เส้นที่นางเลี่ยมใส่ไปจริงนะฮะ
โดยตกลงซื้อขายกันในราคา หนึ่ง บาท
เป็นเงิน สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท

โดยส่วนต่างเป็นการแลกเปลี่ยนกับเส้นหนึ่งบาทของนางเลี่ยม
จากนั้นนะฮะก็มีการจ่ายเงินตามราคาที่ตกลงกันเอาไว้
ตนได้รับเงินสี่หมื่นบาทเลยนะครับ
อย่างที่นางเลี่ยมบอกไปเนี่ยไม่ใช่นะครับ
และทองคำที่นำมาจากเลี่ยมก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันเท่านั้นเอง
อย่างไรก็ตามนะคู่กรณีทั้งสองตกลงกันไม่ได้
ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับก็เลยให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยทำการสาบาน
พร้อมกับอายัดสร้อยข้อมือทั้งสองเส้นไว้เป็นหลักฐาน
สรุป เบื้องต้น ได้แจ้งข้อหาลักทรัพย์ให้กับนางชุติรัตน์ ทั้งคู่
เจ้าของห้างทองอยู่หงนะครับแล้วก็จะเชิญตัวไปสอบสวนต่อไป

หมายถึงทุกวันนี้ก็เลยแทนที่ซื้อทองมาจะได้ใส่ก็ไม่ได้ใส่

คืออย่างนี้เหมือนผมเนี่ยนะใส่สร้อยข้อมือไปหนึ่งบาท
ไปซื้อร้านคุณหนิงผมก็ถอดสร้อยข้อมือหนึ่งบาทวาง

บาทมานี่ตกลงเสร็จปุ๊บก็ใส่กลับไป

ส่วนตังค์เนี่ยทางผมเองก็ยืนว่าผมจ่ายคุณหญิงสี่หมื่น

คุณ จ่ายมาแค่ สองหมื่นกว่าบาทแล้วก็เอาทองบาทหนึ่งให้เขาคุณ แลกกัน

แต่คนที่ร้านบอกว่าจ่ายแค่ทองเส้นหนึ่งกับเงินสองหมื่น

หรือคุณจะมีอะไรทำกิจวัตรโทรศัพท์มือถือกัญชัยนี้ต้องระวังสุดเลย

เวลาจะนอนหรือจะมีกิจวัตรแบบว่า

ก็คืออันนี้พูดตรงเวลาจะทำกิจกรรมบนเตียงถูกไหม
มือถือไว้ที่ไหนเอาก็วางข้างเตียงดิ

อันนี้อาจจะเป็นอุทาหรณ์ที่แบบระดับโลกเลยคือดาราเนี่ยนะฮะ
ต้องใช้คำว่าอุบัติเหตุทุกวันนี้เกิดขึ้นจากโซเชียลได้เหมือนกัน
ผิดพลาดอย่างจังในขณะที่ตัวเองกำลังมีอะไร

ใช่มดดำข่าวนี้ตลก
มันจะต้องหลายขั้นตอนกดเข้าไปอะหนึ่งทีนะ
มันก็จะต้องบอกว่าเข้าไปเนี่ยหน้าจอโทรศัพท์
ไปแล้วสามนาทีอะคนดูหมื่นกว่าคน ไม่ใช่แล้วคือคนเรามีเซ็กอยู่อยู่จะ
โทรศัพท์มากดยังไงแล้วโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ระบบเดี๋ยวนี้
ประมาณสิบวินาทีมันก็ดับแล้ว
สามนาที เนี่ยสิบนาทีมันก็ดับแล้วตั้งใจอยู่แล้ว
รายงานเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้น
ไปไลฟ์ ไปไลฟ์สตรีมสดเนี่ย
ขณะที่เธอกำลังมีเซ็กกับแฟนนุ่มเนี่ย

กว่าจะมารู้ตัวอีกทีว่าเกิดข้อผิดพลาด

หนึ่งหมื่นสี่พัน คน แต่ยังโชคดีนะใน อินสตาแกรม
เวลาไลฟ์อินสตาแกรมมันไม่ save มันปิดมันปิดแล้วมัน เดี๋ยวนี้มัน save

นี่คือเขาจะเพิ่มยอด follow เขาป่ะ ก็ไม่รู้เพราะ
ตอนนี้เขามีอยู่สามล้านกว่าเขาบอกว่ามีคนดูแค่ประมาณหนึ่งหมื่น
คนดูไลฟ์สตรีมของแฮนเชอร์
ขณะที่เธอกับแอนดูเกรกรี

ไม่รู้เขาบอกว่าเขายืนยันว่าไปพลาด
พลาดไปกดปุ่มบนโทรศัพท์มือถือ
ขณะที่โหมดไลฟ์บนไอจีเนี่ย

อีกในนี้นะกรณีนี้นะคงจะเอา
คงจะเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายตัวเองเวลา

ซึ่งขณะนี้นางก็บอกว่านางยืนยันว่าเธอไม่รู้
เลยว่าถูกบันทึกวีดีโอในขณะนั้น
และยังโชคดีที่กล้องบนมือถือน่ะ

ไม่ได้มีภาพของทั้งคู่จึง
ถ้าอย่างเงี้ยเรายังไม่สนใจแต่ถ้าเป็นเรื่องมดดำว่า มีแบบเป็นไลฟ์แล้วมีเซ็กกับแฟนหญิง จะ สนใจกว่า นี้เยอะเลย ไม่ใช่ เลย ไม่ เชื่อ เออ เพราะมันกว่าจะผ่านขั้นตอนกดโทรศัพท์ เข้าไป เป็นไปไม่ ได้ โอ้โหแหม ไอ้ผมก็คิดว่าเห็นเป็นภาพโถเป็นเสียงไม่ใช่หรอกผม บอกเลย ไม่เชื่อ ยังไงก็ไม่เชื่อ หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่เชื่อ เธอเชื่อไหม แต่ตอนไม่เห็นว่าไงรู้ไหม ทุก
วันนี้ดาราเนี่ยไม่ใช่จะอยู่ใน
เฉพาะในจอนี่ที่อเมริกาเขาเป็นดาราไอจี

กินสิกินเจต้องกินทุกปีนี่ใกล้ เทศกาลกินเจกันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ ถูก
ต้องบอกเลยว่าปีนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ อืม
หลายคนก็จะอาศัยช่วงนี้แหละในการลดละแล้วก็เว้นเนื้อสัตว์นะคะ
หนุ่มลดละโอ๊ยปีที่แล้วหนุ่มกินเนอะ

คือผมไม่ได้กินเจแบบว่าแค่ว่าพอหมดเทศกาลเจแล้วก็กลับมากินธรรมดานะ
ผมกินเจยาวเป็นหลายเดือนมากเลยจนกระทั่งปีใหม่นู่นเลย

ยี่สิบถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ และต้องบอกว่าวันนี้เรามีข่าวดีนะคะสำหรับคนที่ ชอบทานเจ ครับ
ในเรื่องของพวกแบบชากาแฟเครื่องดื่มเนี่ยไม่ต้องกลัวอดกันเลย
เพราะหลายคนบอกว่าคนที่กินชากินกาแฟกินแบบว่าพวกอย่างนี้อาหารที่เราเครื่องดื่มประเภทพวกอย่างนี้
จะใส่นมยังไงเพราะว่าพอเวลากินชากาแฟเนี่ยเราต้องงดนมถูกป่ะ

มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมข้นหวานแล้วก็ครีมเทียมนะครับพร่องไขมันสูเจ
ท้าให้ลองหอมหวานมันถึงใจ
อยู่ตรงหน้าเราแล้วเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมฮะ
นี่ครับเป็นมีทั้งครีมเทียมพร่องไขมันสูตรถั่วเหลืองตรามะริ
แล้วก็ครีมเทียมข้นหวานชนิดพร่องไขมันสูตรถั่วเหลืองตามะลิ
นี่เห็นไหมทุกวันนี้เขาทำมาเพื่อคนกินเจ
อย่างร้านกาแฟเนี่ยพอถึงเทศกาลกินเจเนี่ย
ก็จะชงเครื่องดื่มเอาตรงเมื่อก่อนจะได้แค่ไม่กี่สูตรหรอก
ใช่ไหมเต็มที่ก็กาแฟดำ กาแฟดำ

แต่พอมีครีมเทียมข้นหวานแล้วก็ครีมเทียมพร่องไขมันสูตรเจนี้ออกมา
สามารถใช้ชงได้กับทุกสูตรแทนนมข้นหวานเลยทีเดียวเลยฮะ

เรียกได้ว่าอย่างนี้วันนี้ต้องพิสูจน์เลยนะว่าวันนี้เนี่ย
มีชา มีกาแฟนะคะ มีโกโก้เย็นสูตรเจมาให้ลองนะคะ
ใส่ในเรื่องของครีมเทียมข้นหวานชนิดพร่องมันเนยนะคะ

มาให้พวกเราลองชิมดูว่ารสชาติเนี่ย
ใส่นมปกติ ไหม อ่า พี่หนุ่มชิมหน่อยอ่า อะเดี๋ยวนิ้งนิ้ง ชิมกาแฟ ให้มา กัญ ชัยลองกิน สิ โกโก้ไหน ผมจัดให้ ก่อนนี่นะครับนี่ครีมเทียมพร่องมันเนย เจ นะฮะคือหลายคนเนี่ยนะโอ้โหเมื่อก่อนไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นเป็นนมวัวไม่ได้แต่นี่มีเจแล้ว ถูกอะไม่ได้
มาจากนมถั่วเหลืองนี่ เป็นชนิดพร่องไขมันนะคะ สูตรถั่วเหลืองนะคะ ตามมะลินะคะ นี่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

ว่ากี่วันก็ได้นะขอให้ได้ทำว่ามันเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ

เขาถามกันเข้ามาเรื่องจะซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอะ
ฉบับพิเศษว่าจะหาซื้อได้ที่ไหน
ถูกต้องขอบอกเลยฉบับพิเศษบันทึกประวัติศาสตร์ใช่ไหมฮะ

ติดตามกันได้นะในวันพรุ่งนี้เลยนะคะ
พรุ่งนี้เลยตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ตุลา
จะมีขายหน้าปกเนี่ยจะเป็นแบบว่าผลงานของศิลปินระดับชาติเลยนะ

สิบสี่ คน ช่วงหน้านะเดี๋ยวช่วงหน้า เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้าเดี๋ยวมาให้ดูอีกที ช่วงหน้าช่วงหน้านะครับ

ตะกี้ค้างกันเอาไว้นะคะว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ
ว่าตั้งแต่พรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐจัดทำฉบับพิเศษนะคะ
หน้าปกเนี่ยจะเป็นผลงานของศิลปินระดับชาติทั้งหมด สิบสี่ คนเลยนะคะ
สามารถซื้อได้ที่แผงหนังสือทั่วประเทศนะคะเซเว่น

แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนกรุงเทพโดยการสามารถสั่งซื้อผ่าน ไลน์ แมน ได้ด้วย นะคะเริ่ม จาก

ซึ่งต้องเก็บไว้เลยนะคุณผู้ชมนี้ผมบอกเลยนะฮะ
และพรุ่งนี้เนี่ยนะครับทางผู้บริหารไทยรัฐเองเนี่ยนะครับ
จะได้มีการร่วมแจกหนังสือพิมพ์นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ฉบับนะคุณผู้ชมครับ ค่ะ

ที่โรงพยาบาลสิริราชก็ลองไปที่นั่นดูนะครับ

ตลอดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพระราชพิธีนั่นแหละ
ก็จะเรียกว่า สิบสี่ ศิลปินอย่างที่หนิงบอก
แต่ละท่านพร้อมใจพร้อมกับเอ่อ
คนไทยทั้งประเทศน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ได้เก็บไว้เป็นภาพประวัติศาสต
เอาไว้สอนลูกสอนหลาน จริงๆ สอนลูกสอนหลาน

เขาบอกไปบล็อกอดีตลูกสอสอนะ

คือเขาก็คือวันคือที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าข่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นมา
แล้วก็ไม่มีใครสามารถติดต่อน้องดิวได้เลย

คือเขาบอกว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นที่สอนอทองหล่อ
ระบุว่านักแสดงสาวเนี่ยนางร้ายอักษรย่อ
ตอนแรกเขาระบุเป็นอักษรย่อนะคะว่าทำร้ายร่างกายจนได้รับการบาดเจ็บ
ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านทองหล่อเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม

ซึ่งนางสาวกวิศลาหรือน้องดิวเนี่ยเขาบอกว่า
ไม่ใช่กวิสลาเนี่ยก็คือเป็นลูกอดีตสสพักเพื่อไทย

เดินชนกับน้องดิวเนี่ยในผับแห่งหนึ่งแล้วก็มีปากเสียงกันรุนแรง

แล้วก็บอกว่าตนถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บ
แต่ที่ต้องไปแจ้งความเนี่ยเป็นเพราะว่า
หลังจากที่โดนทำร้ายร่างกายได้รับการบาดเจ็บแล้วเนี่ย
น้องดิวโทรศัพท์เข้าไปแล้วก็ไปขู่เขา

เขาไม่ได้ในนี้ไม่ได้บอกว่าขู่ว่าอะไร
แต่ไปขู่เขาเขาก็เลยบอกว่าเขาหวาดกลัว
ทำให้เขาต้องมาแจ้งความเพื่อเป็นหลักฐาน
แต่ว่าหลายคนก็พยายามติดต่อน้องดิว

เวลานี้เลยที่เรากำลังออกอากาศอยู่สด
เนี่ยน้องดิวกำลังแถลงข่าวอยู่ที่
สุขุมวิทสามสิบเก้าซอยพร้อมศรีอยู่นะคะ
ที่ ตอนนี้รู้สึกจะแถลงข่าวมายังฮะ

เราก็ไม่ใช่ว่ามันมีข่าวอย่างนี้จะมาว่าน้องว่าเราไปทำหรืออะไร

เดี๋ยวรอนี่สดมาสดแล้วก็คือเอา

เออแองจี้ไปไหนเนี่ยวันนี้ นั่นแหละอ่านเลย
ง่ายคือในที่สุดแล้วขนาดนี้

กรณีที่เอพิวเอพิวเนี่ยอายุยี่สิบห้าเป็นอดีตของ
ทั้งหมดมันคงเป็นไปไม่ได้
นอกจากดิวทุกคนคงรู้สึกว่า

แต่เหตุการณ์จริงไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ

ดิวออกไปเที่ยวเจอเพื่อน
วันเกิดเหตุเดินเข้าไปห้องน้ำ
โดยมีรุ่นพี่สองคนรุ่นน้องสองคน

แล้วก็มีการเบียดกันอยู่แล้วตาม

พอโดนชนไม่ได้คิดอะไร
ก็ผลักแล้วก็หันไปคว้ามือรุ่นน้องข้างหลัง
โดยระหว่างที่ดิวหันไปคว้ามือรุ่นน้อง

หมายถึงตัวดิวโดนจิกหัว โดนจิกหัว
จนก้มหน้าเหมือนกดหัวลงอย่างนี้
จิกขึ้นมาแล้วก็กดหัวลงอย่างนี้

ซึ่งเด็กคนนี้เคยเจอหน้ากัน

เป็นเพื่อนกับรุ่นน้องของดิวด้วยซ้ำไป

มีบอดี้การ์ดแปดเก้าคนเข้ามาล้อมเลยนะ
เขาบอกว่าซึ่งมีทั้งบอดี้การ์ดของร้าน

น้องคนนั้นก็มีบอดี้การ์ด

แต่ไม่มีใครช่วยดิวเลย

กันออกไปหมดโดยไม่มีใครช่วยดิวได้เลย

ซึ่งรุ่นน้องถ่ายรูปรอยไว้ให้

บอดี้การ์ดเขาจะต้องดึงออก นะฮะทำให้ตัวดิวเนี่ยช้ำไปหมดเลยนางบอก ระหว่างนั้นมีรุ่นน้องดิวที่เป็นผู้ชายกระโดดเข้ามาช่วย

โดยรุ่นน้องดิวเนี่ยกัดแขนมากัดแขนเขา

มึงเปรี้ยวมากนักเหรอ ก็นั่นแน่

เป็นปลาเหรอ อะไรนะ นางบอกว่านางฉุน เป็นปลา

แล้วก็เจ็บหลังจากที่กาดกันแล้วก็ชี้หน้าเราว่า
มึงทำไมทำไมอย่างนี้ อืมเหรอ
เขาว่าอย่างนั้น มึงทำไมทำไม เออ
บอดี้การ์ดเริ่มเห็นแล้วว่าจะมีเรื่องกัน
เลยพยายามเคลียร์ให้ เขายังส่งนาฬิกาให้คนข้าง
แล้วพูดว่าเก็บโลเล็กกูไปสินั่น

แล้วก็ตะโกนท้ากันมาเลยว่า
ระหว่างนั้นพอเห็นคนเริ่มเห็นปุ๊บมันก็เริ่มเป็นเรื่องเป็นราวกันมากขึ้น
บอดี้การ์ดก็เห็นว่าจะมีเรื่องกันก็จึงไล่ให้กลับไปกันก่อน

ทำไม แต่เวลาหมดแล้วอะยาวมากอะ
แต่ล่าสุดจริงไม่ใช่ล่าสุดนี่ผมได้ยินมาว่า
หลังจากคืนที่มีเกิดการเกิดเหตุนี้ขึ้นมา

ไงข่าวออกไปว่าเราไปข่มขู่เขา

มาบอกว่าพี่ดิวอย่าไปอะไรเขาเลย เอาจริงๆอะดิวอะนะภาพพจน์เขาอาจจะดูแรงนะ
แต่จริงตัวจริงเขาก็ไม่ได้อะไรนะก็เป็นเด็กต้อง ไม่หรอกแต่ว่าทีเนี้ย
ก็จะไปพลาดถึงกรณีเก่าเพราะครั้งหนึ่งคุณดิวก็เคยมีกรณี

นี่ไงเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยก็มีการนัดนะ

ขอ นัดเคลียร์เถอะอย่าใช้คำว่า นัดตบ ขอให้ใช้คำว่านัดเคลียร์ ไม่ แต่จริงน้องดิวก็เป็นเด็กน่ารักนะ ดิวเป็นเด็กน่ารักนะ ใช่ชัดเจนคือคนเราบางทีอะ มันเด็กตรงไปตรงมา
แต่ภาพข้างนอกว่าเป็นนางร้ายหรือเป็นอะไรเงี้ยไม่ควร คือทุกคนน่ะคนนิวจริงๆอะวันหมดเวลาแล้วเขาบอก ถึงตัวคุณใช่ไหม

เพราะว่าจะมีข่าวดังของคุณหญิงเกิดขึ้นพรุ่งนี้

วันนี้ไปกันกับพรุ่งนี้ไม่น่าจะมีข่าวอะไรนะฮะ
พรุ่งนี้ไม่ควรจะมีข่าวมาลืนนะคะ

วันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีครับ